ท่านผู้ชมครับถ้ายังจำกันได้เนี่ยมันมีกรณีเกิดขึ้นอยู่กรณีหนึ่ง

คุณโมอามีนานี่เป็นเพื่อนรุ่นน้องคนสนิทกับคุณตังโม
เคยพูดหรือว่าให้สัมภาษณ์ล่าสุด
เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าในอดีตเนี่ยเธอเธอเคยเจอเหตุการณ์ที่

ถีบทำร้ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยต้องไปช่วยกันอะไรกันอะไรประมาณอย่าง
นั้น แล้วเมื่อวันก่อน คุณนิกคุณาทิพย์นี่ก็เป็นอดีตแฟนของคุณแตงโม
ค่ะก็ตั้งโต๊ะแถลงพร้อมกับบรรดาผู้ที่อยู่ใกล้ชิดคุณแตงโมอย่างคนหนึ่ง
ป้าแตงเป็นแม่บ้านคนสนิทเพื่อจะยืนยันว่าเขาไม่เคยทำนะ
ไปพูดลักษณะแบบนี้เขาเสียหาย ทีนี้ป้าแตงเนี่ย พูดออกมาประมาณว่า
บรรดาเพื่อนของคุณแตงโมณขณะนี้เนี่ยจะเป็นคุณแอนนาคุณฮิปโป
หรือคุณโมอามีนาเนี่ย ในช่วงที่คุณนิกเขาคบหาอยู่กับคุณแตงโมสัก ปีสองปีได้เนี่ย
ไม่เคยเห็นหน้านะ ค่ะ เพิ่งจะมาเห็นก็สองเดือนก่อนที่คุณแตงโมจะเกิดเหตุการณ์
แล้วก็เสียชีวิตก่อนจะเกิดเหตุบนเรือสปีดโบสต์
มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย ใครสนิทหรือไม่สนิท
คุณตังโมกันแน่อะไรประมาณอย่างนั้น อันนี้มันก็เลยเป็นวิวาทะตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ใช่
เรื่องนี้คุณแอนนาคุณแอนนาเพื่อนสนิทคุณแตงโมตอนนี้อยู่ที่ฝรั่งเศสนะฮะ
คือความจริงเราก็จะทราบข่าวกันมาตลอดว่าเขาเป็นเพื่อนคุณตังโมตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ
เรียนมหาวิทยาลัย เนี่ยพอพอมีมีคนบอกว่าความจริงคุณเพิ่งมาสนิทกับแตงโม
สองเดือนก่อนจะเกิดเรื่องนี้เอง แล้วจะเคลื่อนไหวอะไรยังไงกันนักกันหนาอะไรประมาณอย่างนั้น ค่ะ
ไปพาดพิงคนอื่นเขาเสียหายอะไรประมาณอย่างนั้นคุณแอนนาอยู่ที่ฝรั่งเศสแต่ว่าได้โพสต์
ชี้แจงนะครับ บอกว่ารู้จักกับแตงโมมา สิบเจ็ด ปีจริง แล้วก็เพิ่งเข้ามาดูแลเรื่องงานให้แตงโม
อย่างเต็มตัวเมื่อปลายปีที่แล้ว พร้อมกับโชว์หลักฐานเป็นแชทไลน์ที่ได้พูดคุยกับแตงโม
เรื่องงานทั้งหมดด้วยนะฮะขณะที่วันนี้คุณฮิปโปนะครับนี่เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทเหมือนกันนะครับ
ก็ออกมาชี้แจงข้อคอลหาที่โดนต่อว่าว่าเป็นลักษณะเป็นเพื่อนกรรมลอ
โดยบอกว่าพวกเธอเนี่ยสนิทกับแตงโมตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ช่วงทำงานก็เจอกันบ้าง
จนกระทั่งมาดูแลกันในฐานะผู้จัดการส่วนตัวไปรับส่งที่บ้านทุกวัน เมื่อช่วงสองเดือนก่อนจะเกิดเหตุจริง
ดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกที่ป้าแตงแม่บ้านคนสนิทของคุณแตงโมหรือว่าพี่แตงเนี่ย
จะไม่รู้จักพวกเธอ แล้วบอกเนี่ยเพิ่งเห็นเมื่อสองเดือนก่อนนี่เอง อืม
จะมาสนิทอะไรยังไง เธอบอกว่าก็ก่อนหน้านี้เรียนหนังสือด้วยกัน แยกย้ายกันไปทำงาน
แล้วตอนหลังเนี่ยก็มาดูงานดูแลคิวให้คุณแตงโม พี่แตงก็เลยเพิ่งเห็นแล้วก็ไม่รู้จักมาก่อน
แต่สิ่งที่พี่แตงพูดไปเนี่ยคุณฮิปโปบอกว่าก็ไม่โกรธหรอกแต่ก็แค่งง
ง เรียกว่าไม่ตกใจดีกว่าค่ะเรียกว่างงมากกว่าว่า
มันเกี่ยวอะไรกับประเด็นที่เขาแถลงข่าวในวันนั้นแค่นั้นเอง
แล้วเรื่องมันโยงไปถึงน้องโมอามีนาด้วยไปอีก
อืมอ่าก็ต้องยอมรับตรงๆนะคะ ว่าเราอะรู้จักป้าแตงสองเดือนจริงไหม
เป็นเพื่อนสนิทมากๆเลยนะ เราอยู่กับเขาตลอด คือเราต้องยอมรับว่า ในช่วงสองเดือนท้ายสามเดือนท้ายที่ผ่านมา เราอยู่กับเขาบ่อยที่สุด
คุณฮิปโปยืนยันว่าไม่ใช่แอนนาฮิปโปแน่นอน แต่เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยจะเป็นเพื่อนอักษรย่ออีกคนนึง
มีอีกคนนึงนะวันนี้ก็เคลื่อนไหวในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับชื่อคุณเฮเลนนะฮะเป็นคนดังในแวดวงดาราแล้วก็
วันนี้ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะฮะบอกว่ากระติกกับโมเนี่ยคุยกันทุกเรื่อง
สนิทกันมากไม่มีอะไรหมกเม็ดกันอยู่แล้วทุกเรื่องคุยกันได้เลย
ตรงตรงและชัดเจนถ้าบอกว่ากระติกหลอกโมคงไม่ใช่
และคงไปลงเรือเที่ยวเล่นกันจริงโมอายุสามสิบเจ็ดแล้วไม่ใช่เด็ก
งานองค์งานเอ็นคงไม่ใช่แน่นอนอีกโพสต์หนึ่งก็เหมือนกับต่อว่าใครบางคน
นะฮะนี่จะออกแซ่บหน่อย บอกช่วงนี้แสงสวยดีนะ อืม
เห็นคนหิวเยอะจังอ่านี่นะฮะก็ชาวเน็ตก็โยงว่าเอ๊ะ
คุณเฮเลนจะเหมือนกับ ไปทางฝั่งอ่าคุณ กติกหรือเปล่านี่อ่า
จะบงจะบวกอะไรพวกนี้ด้วยนี่นะฮะไม่ชอบกวนไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
เราก็เลยไปถามคุณเฮเลนหน่อย ไปหาคุณเฮเลนถึงบ้านเลยนะฮะ
คุณเฮเลนเนี่ยบอกว่า หลังจากได้คุยกับกระติกแล้วเนี่ย
ตอนนี้เธอเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วในเรื่องที่เกิดขึ้น
เธอขอยืนยันว่าคดีของแตงโมเธอไม่เข้าข้างใครนะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวอื่นนะเรื่องคดีไม่เข้าข้างใคร
แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวขออยู่ฝั่งกระติกร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระติกไม่ใช่ดารา
ฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจเยอะถ้าสนใจแต่เรื่องคดีพอ
กระติกจะไปเซเว่นกระติกจะยังไงกระติกจะมีผัวไม่มีผัวมันก็ไม่ใช่เรื่องป่ะ
ใช่ไหม พี่เฮเลนอยู่ฝั่งคุณกติกอย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยถ้าเรื่องคดีเนี่ยเราไม่อยู่ฝั่งไหนนะ
เราอยู่ตรงกลางก่อนถ้าเป็น เออต้องแยกคดีกับเรื่องเรื่องเรื่องส่วนตัวนะ อันนี้ต้องต้องแยก

แต่ว่าเราก็ไม่กลัวโทรลงนะคะถ้าจะบอกว่าเออเราแบบเห็นใจกระติกอะไรอย่างนี้
ไม่กลัวสิเพราะว่าเราเป็นมนุษย์เราต้องมีความเห็นใจมนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
แล้วคดียังไม่สรุป เราก็ไม่กล้าที่จะไปบอกว่ามึงคือฆาตกรไหม
คือถ้าผลสรุปออกมาว่าเป็นฆาตกรรมเราก็ยอมรับนะ
เออเราก็โอเคเราก็จะไปกระทืบกระตึกถึงบ้านเลยถูกไหม
คือต้องยอมรับว่าในเรื่องราวต่าง
ที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุเกิดคดีของคุณตังโมเนี่ย

ใช่ค่ะมันก็เลยมีบุคคลมาร่วมกับในข่าวนี้
หลายคนมากจริงแล้วมันก็กลายเป็นว่า
เหมือนกับโตกันไปโต้กันมาด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะคะ